ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สารดีกาตัดสินจำคุกห้าปีตายายเก็บเห็ด
ชูวิทย์มาวิเคราะห์ ความยุติธรรมกับความสงสาร
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ สุภานีคชพันธ์สมโพธ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้าพร้อมอยู่แล้วนะคะ
วันนี้ตามเรื่องที่สังคมจับตามอง
แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมาตลอดทั้งวัน
ก็คือสองสามีภรรยาที่ถูกจำคุกห้าปีแล้วในคดีบุกรุกป่าสงวน
แต่ก่อนจะคุยเรื่องนั้นคุณชูวิทย์ก็มีเรื่องอัปเดตหลายเรื่องเลย

คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเราต้องคุยกันก่อนนะว่าถ้าจะจับแม่เล้าเนี่ย
อย่างวันนี้มีหมายจับใช่ไหมครับ อีกห้าคน ค่ะ
ซึ่งเป็นกระบวนการแม่เล้า
ผมเรียนให้ทราบตรงนะฮะแม่เล้ามีทุกจังหวัดนะฮะ

มีทุกจังหวัดถ้าจะจับแม่เล้าแล้วก็ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนไปยันปัตตานีบอกผมเถอะครับว่าจังหวัดไหนไม่มี

ก็เพราะว่ามันมีทุกจังหวัดเราถามว่าพูดตรงกระบวนการคุณไปดูที่คาราโอเกะ
คุณไปดูที่ร้านคาราโอเกะบ้างบางทีก็เป็นร้านผมไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะ
แต่กระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยถ้าเจาะจงไปที่แม่เล้าแล้วก็ไปที่เรื่องพวกของพวกเชียร์แขกแม่ เล้าโอ้เยอะแยะทุกจังหวัดครับ อา

มีแน่แต่ที่เราตั้งข้อสังเกตอยากจะให้ทางราชการเนี่ยจัดการก็คือมีข้าราชการและมีตำรวจไปเกี่ยวข้อง

ถูกไหมครับไม่ใช่เพราะว่าไปออกจากแม่เล้าถ้าจะจับแม่เล้าออกหมายจับแม่เล้าเนี่ยเชียงใหม่มีไหมครับเชียงรายมีไหมครับไล่ลงมาเลยครับตั้งแต่พิสุนุโลกนครสวรรค์มายันกรุงเทพกรุงเทพไปอุดรขอนแก่นมีแทบทุกจังหวัดถ้าในกรณีแบบนี้แต่ว่าอันนี้หมายความว่าที่เราต้องการคือมีกระบวนการใหญ่กว่า
นั้นกระบวนการที่ใหญ่กว่านั้นไม่ใช่แม่เล้าเท่านั้น มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องไหม มีตำรวจ มีทหารหรือมีข้าราชการระดับสูงไหมอันนี้สิครับมันน่าทำกว่าเยอะคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันเป็นโมเดลที่เราจะต้องจับตาว่ามีข้าราชการผู้ใหญ่ไปเกี่ยวข้องมีข้าราชการตำรวจไปเกี่ยวข้อง ไค่ะ คนที่มีสีมีเครื่องแบบอยู่เบื้อง หลัง ค่ะม่ใช่ว่ามีแม่เล้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าแม่เล้าไปเกี่ยว อืม

ว่าเอ๊ะไปตามจับค้ามนุษย์คือแม่เล้านะซึ่งไม่ใช่ครับประเด็นที่สำคัญคือมีข้าราชการมีตำรวจมีผู้ที่ไปเกี่ยวข้องในกระบวนการค้ามนุษย์ซึ่งแทนที่จะเป็นผู้ปราบปรามเป็นผู้ป้องปรามเป็นผู้ปราบปรามเป็นผู้ที่จะควบคุมดูแลไม่ให้เกิดขึ้นไปเกี่ยวข้องเสียเองตอนนี้เชื่ออยู่ว่าอยู่ในกระบวนการพิจารณา

และก็จะใช้เป็นหลัก ในการพิจารณาต่อไป เราอ้างกันนะฮะทุกคนก็ต้องอ้างคำพิพากษาศาลฎีกา และศาลฎีกาเนี่ยเป็นศาลสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาส่วนใครจะไปบอกว่าจะขอรื้อฟื้นคดีพูดอะมันง่ายครับค่ะ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นฮะถ้ามีง่ายอย่างนี้เนี่ย

ใช้เสร็จแล้วคุณจู่พอดีการตัดสินคุณบอกว่าเออเดี๋ยวมีพยานหลักฐานใหม่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้วครับ
สารท่านมีงานเต็มไปหมดแล้วครับ แต่การรื้อคดีก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทนายสงกรานต์จะดำเนินการต่อ
คุณชูวิทย์มองว่ามัน ยากครับ

พูดเอาใจกระแสพูดอะไรพูดได้ทั้งนั้นแหละครับ
แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
เรื่องการลื้อฟื้นคดีเนี่ยผมว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเลยครับ
เพราะกระบวนการพิจารณามีทั้งสามศาลแล้ว

มาแล้วทั้งสาม ศาลถ้าจะต่อสู้กัน ค่ะ
ก็ต่อสู้กันชั้นต้นอุทธรณ์ดีกาไปยันสิ้นสุดแล้ว
เมื่อสารมีคำพิพากษาก็ต้องเข้าคุกแล้วครับ
ต้องเข้าคุกครับนี่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ
จะพูดแบบง่ายด้วยจะไม่ต้องพูดเรื่องข้อกฎหมายพูดอะไรนะฮะ
จริงผมก็ดูแล้วล่ะเรื่องเรื่องนี้นะฮะ
สารท่านพิจารณาพื้นฐานมาเป็นเพราะว่าจำเลยเนี่ยสารภาพ

ถ้าจำเลยสารภาพสารก็สามารถพิจารณาได้
โดยไม่ต้องดูพยานหลักฐานมากมาย นะครับ อืม
เพราะว่าประกอบกับเรื่องนี้เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นกระบวนการ
กระบวนการก็หมายความว่าตายายที่เรียกว่าตายายตายาย
แต่ว่าจริงอายุสี่สิบแปดกับห้าสิบเอ็ดเองนะครับ
ก็เรียกสามีภรรยานะไม่ต้องถึงขั้นตายาย
สามีภรรยาคู่นี้ที่กรสินเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งในกระบวนการทั้งหมด
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าต้องมีในทุนใช่ไหมครับ
เพราะตัดไม้ขนาดเป็นพันท่อนเนี่ยมันต้องมีในทุน
มันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีคนหนุนหลังมีคู่เกี่ยวข้อง
แต่ท้ายสุดคุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมนะครับเรา

เวลาจับขบวนการอะไรก็ตามก็จะได้คนท้ายคนตัวเล็กทั้งนั้นเลย
เพราะสารท่านเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นส่วนปลายแล้วนะฮะ
การลงโทษเนี่ยก็อาจจะเบาลงนะครับมีความเมตตา
เพราะว่าเห็นว่าผู้ตายายคู่นี้กระทำความผิดทำจริงไหม
จริงไม่ได้เก็บเห็ดเก็บอะไรหรอกครับ
แต่เพราะว่าไปทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือมอเตอร์ไซค์นะฮะ
และเห็นว่าหลังจากนั้นอีกหลายเดือนก็ไปถามว่าเออมอเตอร์ไซค
ตำรวจก็ถามว่าสารภาพไหมเนี่ยมีครบ
ตอนนั้นก็ไปตรวจที่ป่าพื้นที่นี้ก็วิ่งหนีกันหมด
พอดีมีมอเตอร์ไซค์ตกอยู่ทั้งตายายคู่นี้ก็หนีด้วย
ดังนั้นก็มีหลักฐานที่มอเตอร์ไซค์ตรงนี้เมื่อมี
หลังจากนั้นสามสี่เดือนก็ไปถามหามอไซค์จะเอาคืนตำรวจ
ก็เลยสอบสวนและมีคำประกอบคำสารภาพ
ตั้งแต่ชั้นสอบสวนชั้นต้นชั้นอุทธรณ์
เดี๋ยวผมจะพูดไล่เลียงต่อไปครับในเบรกต่อไป
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังคุณชุวิตตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์มาหลากหลายเลยนะคะ
ถามว่าผมคิดว่ายายเชื่อทนายมากไปเปล่า
แล้วก็มีข้อความหนึ่งคุณชุวิตบอกว่าความจริงคืออะไรแน่บุกลุกป่า
ทำไมตั้งเจ็ดสิบสองไร่ทำไมจับได้แค่สองคน
ครับนี่แหละครับตัวประเด็นสำคัญเลยครับคุณนิวครับ
คือเวลาที่มีคดีหรือเวลาที่ตกเป็นผู้ต้องหา
เนี่ยเราต้องตั้งสติฮะ
คดีใดก็แล้วแต่นะครับ
เราต้องตั้งสติครับเพราะถ้าเราไม่ตั้งสติเนี่ย
เราเหมือนลอยไปกลางทะเลและไร้ทิศทาง ค่ะ
บางเรื่องเราควรที่จะกระทำแบบนี้
แต่เวลามีคดีมันเหมือนผงเข้าตาคุณนิวครับ
อย่างกรณีผมย้อนไปในบอสเนี่ย
จริงไปมอบตัว
ไปสู้ตามไม่ผิดก็ไปสู้ตามกระบวนการ

ถามว่าใครเป็นฝ่ายกฎหมายใครไปแนะนำ

เพราะถ้าสู้เนี่ยมันสง่างามกว่า

กรณีของที่บอกว่าสองสามีภรรยาเนี่ย

ว่าสารเนี่ยลง
เพราะเห็นว่าการบุกลุกทำลายป่า

แบบที่ท่านผู้ชมถามนี่แหละครับ

ใหญ่กว้างขวางไหมเสียหายเยอะไหม

แต่ถามว่าทำไมจับมาได้สองคน
อันนี้จะไปบอกสารได้ยังไงครับ

ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้สิครับ
ไปที่ต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
คือสารท่านเนี่ยเป็นปลายทางแล้วนะฮะ

ถ้าสารไม่ตัดสินก็แย่สิครับ
เพราะฉะนั้นต้นทางล่ะครับใครครับ
ตำรวจสิครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้

พร้อมกับเครื่องมือมีดาบปลามีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

แล้วสองตายายเนี่ยมันจะไปทำได้เหรอ?

เพราะฉะนั้นศาลมองดูเนี่ยเห็นสำนวนแล้ว

สารดีกาจึงกลับครับพอกลับ

เพราะเห็นว่ากระบวนการนี้มีมากกว่านี้

ถ้าตายายสองคนทำได้ก็แย่แล้ว
ดังนั้นก็เลยเห็นลดโทษนะครับ

เพราะว่าเห็นว่ามีในทุนที่ยังไม่ถูกจับกลุ่ม
จำเลยทั้งสองก็มามอบตัว
มาสมัครใจมอบตัวด้วยไม่ได้ไปตามจับมา

และเห็นว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้

สมควรกำหนดโทษให้น้อยลง

ทีนี้มีประเด็นของการต่อสู้ครับ
ทางทนายสงกรานก็บอกว่าหนึ่งจำเลยหลงเชื่อบุคคลภายนอกว่า
รับสารภาพเถอะจะได้จบไปโดนแค่ปรับ
อันนี้สารท่านบอกไม่จริงนะครับ
เพราะตอนที่สารอุทธรณ์ก็ไม่ได้ยื่นคัดค้าน
พูดง่ายว่าสารภาพมาโดยตลอดนะครับ
สารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวนสารภาพในชั้นต้นลงแล้วอุทธรณ์ก็ยังสารภาพต่อ
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าให้การบอกว่าจะโดนแค่ปรับไม่ไม่ไม่โดนลงโทษหรอก

ข้อที่สองที่บอกว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุทำให้สมองไม่ดีเวลาหูไม่ได้ยินสารชั้นต้น
ถามว่าจะสารภาพหรือไม่ก็พยักหน้าเออเออเออ
ถามว่าเพราะว่าหูไม่ดีสติไม่ดี
บอกว่าเคยอุบัติเหตุนะมีการรักษาอาการนะฮะ
แต่ปรากฏว่าสอบไปสอบมาแล้วเห็นว่าไอ้อุบัติเหตุนี่มีมาทีหลังครับ
อุบัติเหตุนี้มันเกิดมาทีหลังดังนั้นไอ้ที่สารภาพสารภาพก่อน
แล้วมาอ้างว่ามีอุบัติเหตุ แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่อง
สมองฟังไม่รู้เรื่องนี่คือเกิดเหตุการณ์ป่วยในทีหลัง
เพราะฉะนั้นศาลก็ฟังไม่ขึ้นอีกแล้วครับเห็นไหม
ที่สามเขียนว่าพนักงานสอบสวนทำสำนวนไม่ชอบ
เพราะไม่แจ้งพฤติกรรมและรายละเอียดของข้อหาให้จำเลยรับทราบ
อันนี้ก็ฟังไม่ขึ้นอีกครับเพราะในสำนวนมีบันทึกถ้อยคำ
พนักงานสอบสวนได้แจ้งเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ไม่ละเอียดเท่าในสำนวนเท่านั้น
ข้อที่สี่ขอให้ลงโทษสถานเบาอันนี้ฟังขึ้นครับ
ฟังขึ้นเนี่ย เพราะว่า เนื่องจากจำเลยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ อืมเนื่องจากว่า
กระบวนการตัดไม้เป็นพันต้นเนี่ยถามว่าจะไปใช้ตายายสองคนตัดได้ยังไง
ถูกไหมครับสารก็มองเห็นว่าอันนี้เป็นกระบวนการทั้งหมด
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกันนะเหมือนกับคดีอื่นๆที่ว่า ความเสียหายเกิดขึ้น เยอะ ค่ะ
แต่เห็นว่ากระบวนการนี้มีทั้งนายทุนอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้องด้วย
ไม่งั้นจะตัดไปได้ไงเป็นพันต้น
คนที่เป็นตายายนี่ก็อาจจะหลงเชื่อไปช่วย
เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดแล้วจะให้เป็นปลูกบ้งปลูกบ้านอะไรอย่างนี้นะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของปลายเหตุแล้ว
สารก็เลยฟังขึ้นเนื่องจากจำเลยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการ

เออนี่แหละค่ะ ขอให้ขอให้ให้ให้อ่าทีนี้ฟังไม่ขึ้นอีกแล้วครับ
เพราะว่าพฤติกรรมการกระทำของจำเลยเนี่ย
ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมความสมดุลของระบบนิเวศ
และสิ่งแวดล้อมยากแต่การฟื้นฟูกลับคืนมาให้ดั้งเดิมนะฮะ
ภาพความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวมถือว่าเป็นโทษร้ายแรงนะฮะ
ดังนั้นก็เลยมีการตัดสินว่าโอเคพักโทษไม่ได้

จำคดีของผู้ยิ่งใหญ่ทางประตูน้ำได้ไหมฮะนะ

นั่นก็เหมือนกันครับถมทะเลที่จังหวัดตราด

ไม่ได้รอนะฮะแถมลงโทษต้องหนักครับ
เพราะว่าถือว่าความเสียหายเกิดขึ้นเป็นปริมาณมากนะฮะ
ยากที่จะกลับคืนมาดั้งเดิม

มันไม่รู้ว่าใครไปตั้งต้นเรื่องเห็ด
แล้วก็ไปโทษว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย

นะโอ้โหติดคุกอย่างนี้ก็แย่แล้วนะ

ต้องไปมองที่กระบวนการตัดสิน

คือเราต้องมองก่อนว่าตอนต้นเนี่ยนะฮะ

ตัดไม้สักเนี่ยเป็นพันต้น ค่ะ

แน่นอนครับมันไม่ใช่ตายายสองคน

เป็นมอเตอร์ไซค์ของสามีภรรยาคู่นี้

นี่คือเป็นจุดเริ่มต้น
ไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยวเรื่องเก็บเห็ดเลย

อาจจะเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาจนชิน
จนอาจจะเกิดความสงสารหรือว่าเข้าใจผิด
และสองคนนี้สามีภรรยาเป็นแค่

ดังนั้นการที่ถามว่าลื้อฟื้นคดี

วันนี้มาที่ปลายทางแล้ว

ครับ การนี้เข้าคุกครับ ตอนนี้ก็ต้องเข้าคุกแล้วล่ะ

อย่างนี้ขอลื้อฟื้นคดียังไม่ยอมจบ

ไม่ยอมจบเพราะอะไรเพราะว่าอยากจะไปต่อ
ทั้งที่การกฎหมายเขาบอกว่ามีอยู่ทั้งสารชั้นต้นสารดีกา

ก็จะพอจุดดีกาตกแล้วเอาก็อย่างนี้ก็จะลื้อฟื้นคดีอีก
ทีนี้ไปพูดเรื่องการพักโทษนี่วิ่งไปกันใหญ่เลย
มันไม่ใช่เรื่องการพักโทษนะผมจะเอากระดานให้ดู
ถ้าระบบของเราเนี่ยนะฮะยืนยันว่าระบบของเราสู้ ติดแน่ แพ้ติดนาน
ทีนี้ที่ผมพูดอย่างนี้มีเหตุผลนะครับเพราะว่ากระบวนการของเราเนี่ย
มันบีบให้จำเลยที่มีสภาวะไม่พร้อมหรือว่ามียากจน

รับดีกว่าลองดูสิครับผมจะตีให้ดูนะฮะ
เอาล่ะมาดูเรื่องของเขาเรียกอะไรคะเทคนิคหรือวิธีการพักโทษหรือยังไงนะคะคุณชุวิต
คือการนับโทษผมจะตีให้ฟังอันนี้นะต้นอุทธรณ์ลงกี่ปีครับคุณนิวครับ
สามสิบปี สามสิบปีรับ นะ รับลดครึ่งหารสอง เหลือสิบห้าปี ค่ะ ค่ะ อ่า สิบห้า
ผมไม่ได้พูดว่าให้คุณสารภาพแต่ผมกำลังจะตีให้คุณรู้ว่ากระบวนการแบบนี้
ถ้าคุณสารภาพนะเริ่มต้นมาสารมาเรื่องปีห้าสาม ห้าสี่ตัดสินห้าห้านะ ห้าห้าถึงห้าเจ็ดถูกไหมครับ ห้าห้าหก
เมื่อสองปีคืออุทธรณ์ลงอุทธรณ์ลงตามสารชั้นต้นคือสองปี ชั้นต้น ลงสิบห้าลงสามสิบลดเหลือสิบห้า
สารอุทธรณ์ยืนครับยืนสิบห้าปีนะครับยืนสิบห้าปีเพราะฉะนั้นสิบห้าปีเนี่ยก็มีความหมายว่า
เมื่อคุณเข้าไปติดเนี่ยอุทธรณ์คุณติดไปแล้วกี่ปีฮะประมาณสองปีแล้วคุณก็ออกมา
ถูกไหมครับได้ประกันตัวออกมาก็ติดไปสองปีนะสองปี ติดไปแล้ว
ผมก็จะพูดอีกครับ ปีห้าแปดมีอภัยครับปี ห้าเก้าก็มีอีกครับห้า เก้านี่มีอภัยสองครั้งห้าแปดมีหนึ่งครั้งห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดอันนี้ห้าหก ห้าเจ็ดไม่มี นะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เช็คจาก กฤษฎีกาได้นะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไม่มี อภัยนะครับติดไปแล้วสองปีออกมาปีห้าแปดถ้าไม่ออกล่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ออกล่ะไม่ออกห้าแปดมีหนึ่งใช่ไหมครับมีหนึ่งก็ถ้าสิบห้าปีเนี่ย ลดเหลือกี่ปีฮะ
ติดไปแล้ว ค่ะ เอาอย่างนั้นเลย หารเลยนะคะ ผ่าครึ่งฮะ เขาเรียกว่าผ่าครึ่ง ก็เหลือเจ็ดปีครึ่งฮะ ก็ติดปีครึ่งครับ
ไม่ได้เป็นคดีเกี่ยวกับชีวิตไม่ได้คดีอะไรที่ไป ร้ายแรงนะเป็นคดีที่ว่าทำความเสียหาย
ก็เจ็ดปีครึ่ง ลดเหลือเจ็ดปีครึ่ง อ่า ทีนี้ปีห้าเก้า ปีห้าเก้ามีอีกครับ นะ มีสองครั้งด้วย เจ็ดปีหกเดือน ค่ะ ค่ะ มีสองครั้ง ค่ะ
เมื่อติดไปแล้วสองปีนะครับ เอาเจ็ดห้าที่เหลือนี่แหละครับ หักออกเลยไหมคะ
ปีครึ่งที่เหลือเนี่ยต้องเอาป้ายเดิมฮะเขาเรียกเอาป้ายเดิมพอปีห้าเก้าก็เหลือเจ็ดปีครึ่งนะ
ปีครึ่งก็เหลือสาม สามปีสามปีกว่า เจ็ดปีใช่ใช่ครับ กับสามเดือนไหมคะ เจ็ดปีหกเดือน
ปีก็คือเจ็ดสิบสองเดือนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด เดือน เจ็ดสิบเจ็ด เดือนหารก็เหลือประมาณสักสามปีกว่า
อันนี้ต้องหารแบ่งเป็นจำนวนปีต่างหากเดือนต่างหากเหมือนที่คุณชุวิตเคยบอก
ไม่ครับอันนี้รวมเลยครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องเดียวกันสารท่านตัดมาแบบด้วนเลยสามสิบปีนะฮะ รับเหลือสิบห้าปี
ปีห้าแปดมีอภัยก็ลดตัดครึ่งผ่าครึ่งเหลือเจ็ดปีครึ่ง นะปีห้าเก้ามีอีกฮะเจ็ดปีครึ่งก็ติดไปก็เหลือสามปีกว่านะ ฮะสามปีกว่า ค่ะ ค่ะ
ติดไปแล้วสองปีกว่าเหลือปีกว่ามี อภัยอีกครั้งหนึ่งในปีห้าเก้าเนี่ยนะ ต่ำกว่าสองปีเป็นชั้นเยี่ยมออกเลยครับ อ๋อค่ะ
ว่าไม่ต้องติดคุกแล้ว แสดงว่าออกมาตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วครับ แต่ว่านี่ต้องไปติดห้าปี
อันนี้คือหมายความว่าคือกระบวนการต่อสู้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะต่อว่าว่าเอ๊ะชูวิทย์พูดอย่างนี้ก็คือให้รับ
ผมพูดกันคนละกรณีครับกรณีนี้คือหมายความว่าถ้าคุณไม่ต่อสู้ ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณรับทั้งๆที่คุณไม่ผิด
ในเมื่อตายายเนี่ยถามผิดไหมฮะผิดนะผิดเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งศาลเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการ
แต่เป็นส่วนท้ายแล้วส่วนปลายแล้วเป็นส่วนน้อยนะครับก็เลยลงโทษไม่เยอะ
การลงโทษก็คือลงโทษสิบปีลดเหลือครึ่งหนึ่งห้าปีก็คือวันนี้เข้า
แต่ถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าในปีห้าห้าเนี่ย ติดไปแล้วสองปีห้าเจ็ดออกมาห้าแปดมีก็ลดครึ่ง
มีอีกหนึ่งครั้งก็ลดครึ่งอีกแล้วติดไปแล้วประหารไปครั้งที่สองปีห้าเก้าธันวาเดินออกมาแล้วครับ
นี่คือวิธีการนับโทษถามว่ากระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยก็คือมีความเมตตาตรงนี้แหละครับ
ความเมตตาตรงนี้คือแหมคุกคือฐานไทยเนี่ยโอ้โหลงกันจริงกันจังนะ แต่ในระบบของ ฝรั่งไม่มีเรื่องนี้นะครับ
ต้องพูดก่อนไม่มีระบบนี้นะครับ ไม่มีการ อภัยโทษไม่มีครับไม่มี อภัยโทษ
ไม่มีครับเพราะฉะนั้นการการพักโทษเนี่ยคืออีกส่วนหนึ่งที่ผมกำลังจะอธิบายค่ะ
คุณนิวต้องเข้าใจพูดนี้คือพูดผิดฮะ ยังไงคะ?
คือพูดผิดฮะพักโทษอ่านี่คือกระบวนการพักโทษหมายความพักโทษเนี่ยนะ
หนึ่งอันแรกเลยคือคุณต้องเป็นโทษครั้งแรก ทำผิดครั้งแรก
โทษครั้งแรกนะผมเขียนว่าโทษครั้งแรกอันนี้แน่นอนถ้าคุณจะไปได้ใบแดง
คุณจะไปได้หลายครั้งนี่ไม่ได้พักโทษนะฮะไม่ได้พักโทษแน่นอน
พักโทษคือต้องโทษครั้งแรกข้อที่สองที่คุณจะพักเนี่ยนะ
ไปตามชั้นครับ ในกรณีของ สองสามีภรรยาเนี่ย
เมื่อติดมาปีกว่าสองปีจะเมื่อกี้บอกออกมาแล้วกลับไปใหม่
คุณนิวทราบไหมครับไปเริ่มต้นใหม่ก็เข้าไปเป็นชั้นกลางใหม่
ก็เดิมเนี่ยคดีมันยังไม่สิ้นสุดถูกไหมครับ
เมื่อคดียังไม่สิ้นสุดเนี่ยก็ยังไม่มีชั้นให้
จนกระทั่งคดีสิ้นสุดแล้วถึงจะเป็นนักโทษเด็ดขาด
เขาถึงตั้งชั้นให้ดังนั้นเป็นชั้นกลางเนี่ย
อยู่ไปหกเดือนเขาถึงปรับชั้นให้เป็นชั้นดี
และอีกหกเดือนเป็นชั้นดีมากและชั้นเยี่ยม
ดังนั้นการพักโทษที่บอกว่าพักหนึ่งในสาม
มันไม่มีครับพักหนึ่งในสามมันมีแต่ว่าจะต้องติดไปสองในสาม
คือชั้นเยี่ยมเนี่ยชั้นเยี่ยมเนี่ยเขาให้ติดไปสองส่วนนะครับ
คือสองในสามก็หมายความว่าต้องติดสองส่วนพักหนึ่งส่วน
อันนี้เราพูดกลับกันพูดว่าไปติดหนึ่งส่วนพักสองส่วน

เพราะฉะนั้นต้องติดเยอะกว่าครับคือติดสองส่วนนะครับ
พักแค่หนึ่งส่วนนี่คือชั้นเยี่ยม
ส่วนชั้นดีมากเอาลองลงมาอีกครับ เป็นยังไง
ลงลงมาอีกก็ติดไปก็ต้องไปติดไปสามในสี่
อะไรอย่างนี้นะครับห้านี่สิคือคือต้องติดมากขึ้นครับ
ยิ่งชั้นดีมากชั้นดีติดเท่านี้พักเท่านี้
ชั้นดีมากก็ติดเท่านี้พักเท่านี้พอถึงชั้นเยี่ยมเนี่ย
ก็ต้องติดแค่นี้แหละครับติดสองและพักหนึ่งส่วน
ถ้าอยู่ชั้นที่เรียกว่าในระดับที่เยี่ยมเนี่ย
ก็จะติดน้อยหน่อยถ้าหาก ติดเท่านี้ครับ
ต้องติดสองส่วนมากสุดแล้วครับติดสองส่วนแล้วก็ต้องพักหนึ่งส่วน
อัตราเลยนะคะ ครับ ในกรณีอย่างนี้เป็นเรื่องการพักโทษ
เพราะฉะนั้นที่พูดเข้าใจผิดฮะติดมาหนึ่งในสามแล้วขอพักโทษ
มันพัก ไม่ได้มันพักไม่ ได้ครับจะ ไปพักได้ยังไงล่ะครับ ไม่ได้ อืม ค่ะ

คุณผู้ชมไลน์มาบอกตายายรับเคราะห์ในทุนลอยนวล
ถูกต้องครับในกรณีห้าปีเนี่ยผมยกตัวอย่างคือหกสิบเดือน
พูดง่ายว่าถ้าอย่างนี้พักได้ยี่สิบเดือนครับ

ปีนะติดไป สี่สิบ เดือน พักได้ ยี่สิบ เดือน เห็นไหมครับ มันจะลดหลั่นกันไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการนับโทษ อา ค่ะ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
เป็นกระบวนการหนึ่งที่ผู้ที่ติดแล้วต้องคำนึงถึง
คือผมแนะนำฮะไม่ได้แนะนำให้
อย่างกรณีในบอสเนี่ยสู้ผิด

บอกให้หนีบอกให้เกิดไม่ต้องไปมอบตัว
อย่างนี้มันแย่ครับมันเป็นวิธีที่ผิดมากครับ
จะต้องสู้โดยวิธีการไปปรากฏตัว
ต่อสู้ตามคดีเพราะเป็นคดีประมาท

ตายายยอมรับ สารภาพนะครับอา ค่ะ
พอมีการสารภาพเนี่ยสารท่านเมตตา
ก็เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับแทนที่จะลงสามสิบปี
เราต่อสู้เหลือรับเหลือสิบห้าปี
พอสิบห้าปีแต่ผมตีให้ดูนะครับเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดจะพักโทษ
หรือว่าจะเกิดจะรับเลย

คือเราจะต้องเวลามีคดีคุณนิวครับเราต้องคิดหลายทาง

เขาจะปรึกษาคุณชุวิตในเรื่องแบบนี้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้คุณชุวิตเล่าเรื่องพักโทษแล้วเราพักกันก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังอีกยาวค่ะ
ตอนนี้หลายคนตาสว่างขึ้นแล้วนะคะว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเก็บเห็ดแต่อย่างใดนะ
เป็นเรื่องของขบวนการบุกรุกป่า
คืออย่างนี้เราต้องแยกความสงสาร

สารท่านไม่สามารถใช้ความสงสารไปตัดสิน
คดีความได้หรือไม่ใช้กระแสสังคมได้

ในลักษณะของคนไทยให้ความเมตตาสงสาร

คือพบว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ไร่
เมื่อเข้าไปเนี่ยก็คนก็วิ่งหนีกันนะครับ

ก็มีมอเตอร์ไซค์ของสามีภรรยาตายาย

ผมยืนยันว่าคำดีกาของสามีภรรยา
คู่นี้นะสารมีความเมตตาให้
และที่สำคัญคือเป็นคำตัดสินที่มีความยุติธรรมอย่างมากครับ
เพราะว่าถ้าไม่ยุติธรรมเนี่ยสารต้องโอ้โหไปต้องโดน
สถานศาลเห็นว่าเป็นกระบวนการซึ่งมีการกระทำ
ผมยกตัวอย่างง่ายนะครับคือ
คือคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ค้ามนุษย์เนี่ยถามว่ามันใครมันจะค้าได้
ถ้ามันจะค้ากันอยู่แค่คนเดียวหรือสองคน

ถึงมีกฎหมายไงครับว่าสมคบกันค้า อืม
สมพบกระบวนการค้ามนุษย์มากกว่าสองคนมากกว่าสามคนเห็นไหมครับ
และกฎหมายในเรื่องนี้ยังแบ่งเรื่องอายุไป
ผมไม่อยากจะพูดให้ท่านสับสนเข้าใจให้มันดีขึ้น
เพราะว่ากระบวนการตัดสินตรงนี้
ถ้าถามว่าทำไมตอนต้นไม่ไปจับมาล่ะ
ตายายสองคนไปจับไอ้คนอื่นมาด้วยใส่จับในทุนมาด้วย
ถ้าจับมาด้วยสารนั้นตัดสินได้
เมื่อคุณมีในทุนมีทั้งคนตัดมีทั้งเลื่อย
มีทั้งคนงานมีทั้งคนขับรถ
ถามว่าไอ้ไอ้ไอ้
ไม้สักพันต้นเนี่ยมันจะแบกกันเหรอ?

มันมีคนจ้างมันก็ต้องมีในทุน
ถูกไหมมีคนออกตังค์ออกสตางค์
จ้างคนงานจ้างสามีภรรยาคู่นี้เข้ามา
คือมันเป็นกระบวนการนะที่สารมองเห็น
แต่สารมีความเมตตาและสารเข้าใจด้วยครับว่า
เพราะอะไรฮะสามีภรรยาคู่นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เล็กเท่านั้นเองการตัดสินลงโทษ
ครั้งนี้จึงยืนอยู่บนความที่จำเลยทั้งสองคน
สารภาพด้วยนะฮะสารภาพด้วยสารภาพมาตั้งแต่ ชั้นต้นอุทธรณ์นะครับ
ทีนี้หลังก็ชักจะเขวครับเพราะว่ามีคนเข้าไปยุไปพูด
อย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมถึงบอกว่า
เวลาที่เราสู้คดีต้องอยู่ที่ใจต้องมั่นคง
แล้วก็อย่าไปวอกแวกเพราะตอนนั้นเรากำลังจะจมน้ำครับ
แล้วจะมีคนแกล้งมาช่วยครับโอ้หวังดีอย่างนั้นอย่างนี้
พวกรู้เยอะพวกจะมาเพื่อเอาประโยชน์ต่าง
หรือไม่จนกระทั่งมาพูดถึงเพื่อจะเอาเงินเอาทอง
อ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่เคลียร์ได้ แต่กฎหมายต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ

ดังนั้นผมออกให้ออกให้เห็นว่ามีทั้งทางที่คุณจะรับสารภาพ
แม้ว่าคุณอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้ทำความทำผิด

แต่ผมก็บอกว่าความผิดหรือไม่ผิดกับการที่คุณอยากติดคุก

เพราะว่าบางครั้งพยานหลักฐานคุณเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะสู้
เพราะฉะนั้นถ้ารับก็จบเร็ว

ยี่สิบห้า ออกนอกประเทศไปเลยนั่งเจ็ตไปเลย
คิดผิดนะแต่ตอนนี้

ผมพูดในกลางรายการนี้เลยว่ายังไม่สาย
ยังไม่สายครับที่คุณจะกลับความคิดใหม่
เพราะเมื่อสารออกหมายจับเพิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เอง
ดังนั้นกลับมาและผมเชื่อโดยส่วนตัวผมนะ
ว่าท้ายสุดต้องกลับมาสู้
ต้องกลับมาสู้ครับเพราะถ้าคิดไปคิดมาแล้ว

ทำไมคะทนกระแสสังคมไม่ได้หรือว่าทนกระบวนการตัดสินไม่ได้
หนึ่งกระแสสังคม

ความน้ำหนักของคดีเป็นคดีแค่ประมาท

กับการที่คุณต้องใจตุ้มต่ำ
ไปตลอดตลอดตามประเทศต่างเนี่ย

ผมถามว่าวิธีการชั่งน้ำหนักเนี่ย

มันไม่คุ้มก็มามอบตัวดีกว่า
เรามักเอาสองคดีนี้มาเปรียบเทียบกัน

คืออย่างนี้ครับบางคนก็มักจะเอามาเปรียบเทียบว่า

คือมันอยู่ที่การต่อสู้
อย่างคดีในสามีภรรยาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า

กับมีความเมตตาให้กับจำเลย

แต่คดีในบอสมันยังไม่ได้เริ่ม
สารออกหมายจับคุณก็ไม่มา

ซึ่งถามว่าการสู้จะเปรียบเทียบกัน
ช็อตต่อช็อตมันคงจะเปรียบเทียบกันลำบาก

แต่ตายายคู่นี้ก็สู้กันตามขั้นตอนแล้วครับ

ผมว่าคุ้มค่ามากครับในการต่อสู้เนี่ย
เพราะว่าถามว่าผิดไหมผิดครับเพราะว่าไปในบุกลุกไปในที่ป่า
เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการตัดไม้นะศาลท่านมองอย่างนั้น นะไม่ได้บอกว่าโอ้ไปเก็บเห็ดแล้วไปลงโทษ ไม่ใช่นะ ครับเพราะ ฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดให้ดี ค่ะ อืม ไม่ใช่ ค่ะ
แล้วก็อย่าไปเอาความสงสาร
ปะปนกับการตัดสินคดีความครับ

ในเรื่องของคดีบุกรุกป่าสงวน
เราอย่ามองประเด็นว่าสงสารที่

ของคนที่อยู่ในขบวนการบุกรุกป่า
เพราะฉะนั้นในเมื่อออกมาแบบนี้

ส่วนเรื่องของคดีของนายบอสค่ะ

แหมยังมีคนจะมาให้ความหวังอีกนะครับ

ส่วนเรื่องของในบอสเราก็คงต้องตามกันต่อ
รอดูว่าอย่างที่คุณชุวิตบอกไหมว่า

คุณชูวิทย์วันนี้เรื่องราวค่อนข้างที่จะ

แต่ว่าถ้าเรื่องใดคุณผู้ชมยังอยากให้คุณชุวิตเอาเรื่องอยู่
ก็ส่งกันเข้ามาได้ทางอีเมลนะคะ
เมื่อกี้คุณนิวทราบไหมมารอผมถึงทั้งหน้าไทยรัฐทีวี

มาทั้งหน้าแล้วครับมาจากต่างจังหวัด

ก็จะหาผมให้ได้ผมก็จะต้องรีบมาเข้ารายการ

ตีได้ทุกเรื่องแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลนะครับท่านนะ
บางครั้งมาให้ผมตีเรื่องไม่เป็นเรื่องผมก็ทำให้ไม่ได้

วันนี้เรามีทั้งเรื่องของแม่ห้องศร
ซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าจับแม่เล้าอย่างเดียวจับได้ทุกจังหวัด

ต้องหาตัวการกระบวนการครบทีมเลยครับ
เพราะอย่างท่านรองศรีวราเนี่ยท่านพูดว่าท่านจะจัดการ
มีใครใหญ่แค่ไหนเอาเคลียร์ให้หมด

อย่างนี้อย่างนี้สิครับไม่ใช่แม่เล้านะฮะ
ค่ะคนที่อยู่ในแวดวงสีต่าง

ข้าราชการใดใครจะใหญ่แค่ไหน
ไม่ใหญ่กว่ากฎหมายก็ผมเห็นตำรวจพูดอยู่เรื่อย

รวมถึงเรื่องของการตัดสินคดีบุกลุกป่าสงวนด้วย

ทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแล้วค่ะ
และเราจะมาตาสว่างกันแบบนี้ทุกวัน
กับคุณชูวิทย์ในช่วงของรายการไทยรัฐนิวส์โชว

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า